กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับ
และวินาทีต่อไปนี้เป็นวินาทีที่ครอบครัวของพี่นุษย์จากจังหวัดนครปฐม
จะต้องช่วยกันนะฮะตอบคำถามสี่ข้อ
เพื่อที่จะคว้าทุนสูงสุดไปต่อชีวิตต่อลมหายใจให้กับคนในบ้านได้หรือไม่

บาท ตอบถูกสองข้อรับ หนึ่งหมื่น บาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
ละคำถามที่เรานำมาตั้งจะเกี่ยวกับเรื่องใกล้ตัวของคนในครอบครัวเราทั้งหมด

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญพี่นุษย์มาต่อชีวิตเป็นคนแรกเลยครับ
คำถามทั้งหมดเนี่ยมีด้วยกันห้าเรื่องเป็นเรื่องใกล้ตัวของคนในครอบครัวเรา
ถ้าวางเรื่องให้ดีเนี่ยผมคิดว่าไม่น่าจะยากเกินความสามารถของครอบครัวเรานะครับ
ถ้าพร้อมแล้วมาดูคำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่งตลาดบางหลวงรอสอ
เรื่องที่สองบ้านของเรา
เรื่องที่สาม วรรณคดีวิจักรระดับชั้นม สี่
เรื่องที่สี่เมืองทองยูไนเต็ด
เรื่องที่ห้าดาเอ็นโดฟิน

ถ้าพร้อมแล้วพี่นุษย์จะเลือกตอบเรื่องไหนเป็นข้อแรกครับ

ตลาดบางหลวงรศ หนึ่งร้อยยี่สิบสองครับ
ทำไมถึงเลือกตลาดบางหลวงล่ะครับ
มันเป็นอะไรที่ใกล้ตัว

เปิดเสาร์อาทิตย์ค่ะ และวันหยุดนักขัตฤกษ์ค่ะ
คิดว่าตัวเองเนี่ยเชี่ยวชาญในตลาดนี้ขนาดไหน

รู้จักทุกตรอกซอกซอยไหม

เพราะว่าคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
รศ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง คือปีที่ตลาดเริ่มสร้างตรงกับปีพศใด
ตัวเลือกที่หนึ่งพศ
สองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง

รศร้อยยี่สิบสองนะครับ

จึงได้ชื่อว่าตลาดบางหลวงรศร้อยยี่สิบสองนะครับ

แต่ไม่แน่ใจระหว่างข้อหนึ่งกับข้อสามเนี่ย

เหมือนเคยเห็นในร่มค่ะ

ถ้าพร้อมแล้วพี่นุษย์เลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

พศสองพันสี่ร้อยสี่สิบสองครับ

เพราะถ้าพี่นุษย์ตอบถูกข้อแรกนี่นะครับ

นุษย์จะเลือกให้ใครมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

พี่ปุ้ยแล้วจะเลือกเรื่องอะไรให้พี่ปุ้ยมาตอบ

ทำไมเลือกเรื่องบ้านของเราให้พี่ปุ้ยครับ

คิดว่าปุ้ยปุ้ยน่าจะจำได้
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ขอให้โชคดีนะครับ

เชิญพี่ปุ้ยมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ปุ้ยอยู่บ้านหลังนี้มากี่ปีแล้วครับ

ปุ้ยจำภาพในห้องนอนของเราได้ชัดเจนไหมครับ
แล้วก็ที่ผนังข้างที่นอนนี้เป็นรูปการ์ตูนที่เป็นรูปสัตว์

จำภาพได้ติดตาไหม
เพราะฉะนั้นคำถามสำหรับเรื่องนี้

ภาพสัตว์ที่ติดอยู่ที่ห้องนอนของคุณปุ้ยภาพใดเรียงถูกต้อง

และตัวเลือกที่สี่ภาพที่สี่ครับ
พอเห็นรูปคำถามก็ไม่มั่นใจเท่าไหร่ว่าสองหรือสี่

ตัวเลือกที่สี่ภาพที่สี่ครับ
ผมก็ไม่รู้ได้เพราะว่าห้องนอนนี้ผมก็ไม่เคยเห็น
ก็ได้แต่ภาวนาแล้วก็เชียร์ว่าให้ถูกนะครับ
ปุ้ยจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

มดเอ็กซ์แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้มดเอ็กซ์ขึ้นมาตอบครับ
ระหว่างสามเรื่องที่เหลือ
เรื่อง วรรณคดีวิจักรระดับม สี่
เรื่องเมืองทองยูไนเต็ด
เรื่องดาเอ็นโดฟิน
วรรณคดีวิจักขณ์ระดับม สี่ ค่ะ

เขาขอเขาสั่งไว้ เขาอยากตอบอันนี้

ดเอ็กซ์ต้องการที่จะตอบเรื่องนี้

เชิญน้องมดเอ็กซมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

เรียนเรื่องวรรณคดีวิจักรแล้วใช่ไหมลูก

และคำถามข้อนี้นะฮะตั้งมาจากหนังสือวรรณคดีวิจักรชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่
ที่น้องมดเอ็กซกำลังศึกษาอยู่นี่เองนะครับ

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ภาพนี้คือภาพประกอบวรรณคดีเรื่องใด
ตัวเลือกที่หนึ่งอีเหนา
ตัวเลือกที่สอง มหาเวชสันดรชาดก
ตัวเลือกที่สามนิทานเวตาน
ตัวเลือกที่สี่นิราชนรินคำโคลง

ภาพที่ขึ้นมาเป็นภาพผู้หญิงแล้วในเรื่องอีเหนาเนี่ย
นางเอกที่เป็นชื่อบุษบาสวยมาก
ผมก็เลยตอบเป็นตัวเลือกที่หนึ่งไปครับ

มดเอ็กซเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่หนึ่งอีเหนาครับ
ตอนนี้ยังเหลือสมาชิกภายในบ้านอีกสองท่านด้วยกัน
ดเอ็กซจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปลูก

ว้ายน้องพัฒน์อดเลย
แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องจีขึ้นมาตอบคำถามครับ
เลือกเรื่องเมืองทองยูไนเต็ดครับ

ขอเชิญน้องจีนมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป

อะไรเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เชียร์เมืองทองยูไนเต็ด

นั่นแน่ โอ้

กว่างโซ้งมหาภัย

ข้อนี้มั่นใจว่าถูกหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ

น้องจีเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ
ที่สองค่ะ ตัวเลือกที่สองกิเลนพยองครับ
ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะลูกนะ
น้องจีสี่ข้อผ่านไปเรายังไม่มีการเฉลยกันในช่วงนี้นะครับ
เดี๋ยวช่วงหน้าเราไปฟังเฉลยพร้อมกัน
คิดว่าคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านก็คงเชียร์และช่วย
ครอบครัวของคุณนุษย์จากจังหวัดนครปฐมกันในวันนี้นะครับ
อย่าพลาดไปไหนนะครับในเกมต่อชีวิตช่วงหน้าครับ

ซึ่งเป็นคำตอบที่